อาลัยหลวงปู่แสงละสังขารอย่างสงบนะครับ
โดยเป็นการเปิดเผยมาจาก เฟซบุ๊กของแพทย์ที่ให้การรักษาหลวงปู่แสงยานวโร
ที่โพสต์แจ้งข่าวเกี่ยวกับอาการอาภาษณ์ของหลวงปู่แสง
ที่เริ่มมีอาการอาภาษณ์หนักก็คือไข้ขึ้นสูง
แล้วก็ติดโควิดสิบเก้าตั้งแต่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมา
โดยทีมแพทย์ถวายการรักษามาเรื่อยๆครับ จนกระทั่ง สี่ทุ่มห้าสิบนาทีของคืนวันที่ สิบแปด มิถุนายน
หลวงปู่แสงมีอาการหอบเหนื่อยมากขึ้นออกซิเจนในเลือดต่ำกระสับกระส่าย
ตามหลักการเนี่ยแพทย์จะต้องใส่ท่อช่วยหายใจด้วยหลวงปู่เคยดำริว่าไม่ให้ใส่
ทีมแพทย์จึงให้ยาเพื่อลดอาการหอบเหนื่อยครับแต่อาการยังไม่ดีขึ้น จน สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาทีเมื่อวานนี้สิบเก้ามิถุนายน
ท่านละสังขารครับ ทั้งนี้หลวงปู่แสงยานวโรเป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอริยเจ้าผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาธรรม
จำพรรษาอยู่ที่วัดป่าดงสว่างธรรมตำบลโคกนาโกอำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธรครับ เดิมท่านชื่อนายแสงดีหอมเกิดเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดที่อำเภอฟ้าหยาดจังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคืออำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร ท่านรับการอุปสมบทเมื่อ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ณ วัดศรีจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
ปัจจุบันสิริอายุ เก้าสิบเก้า ปีย่าง เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด ปีย่าง เก้าสิบเก้า ปี พรรษา เจ็ดสิบหก นะครับแต่ลูกศิษย์เนี่ยบอกว่าหลวงปู่น่าจะอายุ หนึ่งร้อยห้า หรือ หนึ่งร้อยหก ปีครับเพราะ สมัยที่ท่านเกิดเนี่ยมีการแจ้งเกิดช้า ค่ะ
ถ้ายังจำกันได้หลวงปู่แสงก็เคยมีข่าวครึกโครมนะครับ และท่านเนี่ยก็เป็นพระสายป่าที่ปฏิบัติธรรมมายาวนาน
ด้านนางวิชุดาเข็มเพชรครับนายอำเภอป่าติ้วก็มาร่วมประชุมพร้อมด้วยคณะสงฆ์สายธรรมยุทธ์คณะกรรมการวัดและศิษยานุศิษย์หลวงปู่แสงยานวโร
โดยทางหลวงปู่แสงยานวโรมีดำริในช่วงมีธาตุขันก็คือตอนมีชีวิตอยู่ว่าหากหลวงปู่แสงละสังขารขอให้จัดงานเผาสรีระสังขารอย่างเรียบง่าย
และไม่ขอพระราชทานเพลิงศพ ดังนั้นที่ประชุมครับมีมติให้เผาสรีระสังขารวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้
ที่วัดป่าดงสว่างธรรมอำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธร ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมจะมีการแจ้งให้ทราบต่อไปครับ